ส่วนความคืบหน้าคดีกลุ่มวัยรุ่นกราดยิงกันที่ย่านประตูน้ำ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสี่คน
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาคนสำคัญ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ

นายปรีชาศักดิ์อุดมภัยศาลหรือตั้ม
ถูกตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
ภายหลังจากร่วมกับพวกใช้ปืนกราดยิงคู่อริย่านประตูน้ำ
จนมีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิตเมื่อช่วงหัวค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
โดยนำตัวชี้ แปด จุดหลักๆ คือโต๊ะสนุกเกอร์
ที่ทั้งสองกลุ่มทะเลาะวิวาดกันและบริเวณร้านก๋วยเตี๋ยว
เส้นทางผ่านไปบ้านนายพรเทพพุ่มพวงหรือเพชรและบริเวณบ้านนายเพชร
พลตำรวจตรีคัชชาท่าศาสตร์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การว่าทั้งสองกลุ่ม
มีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้อ้างว่านายเพชร
ได้มาหาเรื่องกลุ่มของเขาก่อนและมีปากเสียงกัน
ตั้มจึงไปหยิบปืนที่ซ่อนไว้บริเวณใต้ต้นโพ
และเดินไปหานายเพชรที่บ้านก่อนจะถูกกลุ่มนายเพชร
เปิดฉากไล่ยิงสวนออกมาจึงหนีไปด้านหลัง
และทราบว่ากระสุนปืนไปถูกคนสัญชาติลาวบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุที่นายตั้มเดินทางเข้ามอบตัวอ้างว่าบริสุทธิ์ใจ
ไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อเหตุก่อนส่วนผู้ต้องหาสี่คน
ที่เดินทางเข้ามอบตัวเมื่อช่วงดึกวานนี้
ทั้งหมดให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขาก็ไปลักษณะไป ไปหาเรื่องก่อนในฐานะที่เจ้าถิ่น

ของของนายนายตั้มนะฮะนะครับ ก่อนหน้านี้เขาบอกไหมคะว่าเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ก็มีการแบบไป กระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆนะครับ

ที่เขาต้องการที่จะคุยตกลงกันตกลงเป็นเรื่องอะไรแน่
ก็ตกลงว่าอย่ามายุ่งกันนะครับอย่ามายุ่งกันที่เนี่ยที่ที่โต๊ะเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ขัดผลประโยชน์เรื่องการดูแลธุรกิจ

โต๊ะนี้เป็นของลูกพี่ของตั้มอีกทีหนึ่งชื่อนายเบิร์ตอะ

แล้วคนชื่อม็อกนี่เขาเป็นเด็กพื้นที่ที่นี่
ม็อกนี่คือพ่อของนายเพชรเป็นคนพื้นที่ที่นี่อยู่แล้ว
แล้วปืนของไอ้ตั้มนี่มันเอามาจากไหน ก็สอบถามแล้วเขาบอกเขาซื้อมานานแล้ว
ส่วนการตรวจสอบกระสุนปืนที่ใช้ยิงนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิต
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจระบุเบื้องต้นว่า

ซึ่งไม่น่าจะใช่กระสุนที่ออกมาจากอาวุธสงคราม
หลังการทำแผนได้ควบคุมตัวผู้ต้องหา ห้า คน
ขออำนาจสารอาญาฝากขังผลัดแรกในสามข้อหา

ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
ส่วนการตรวจค้น สิบสอง จุดเป้าหมาย

มีสมาชิกรวมที่ก่อเหตุประมาณ ยี่สิบห้า คน
ขณะนี้ออกหมายจับไปแล้ว สิบเอ็ด คน

ส่วนอีก สิบสี่ คนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน